คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยเป็นรถใช่ไหมรถกับช้าง ใช่
อันนี้เป็นช้างกับรั้วไฟฟ้าคุณผู้ชมฮะจะทำยังไงล่ะ
ก็ชาวบ้านเขาต้องปกป้องผลผลิตของเขาอะ
ไร่ขนุนก็วางเป็นรั้วอย่างนี้เลยนะ ไว้ขึงไว้ ขึง
ช้างมาแล้วเหมือนกระแสไฟฟ้า
น่าจะแรงดูสิ หงายไปอย่างนี้เลย ครับ

ในอำเภอท่าตะเกียบนางสาวรัศมิน
ต้องไปพร้อมกับตำรวจภูทรท่าตะเกียบครับ
ไปตรวจสอบซากช้างป่าอายุเจ็ดปี
ล้มอยู่กลางไร่ขนุนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองขาย่าง
จังหวัดฉะเชิงเซาช่วงบ่ายเมื่อวานนี้

คาดว่าน่าจะล้มมาสองวันแล้วฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นป่าตีนเขาโป่งก้านเหลืองครับ

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าช้างตัวนี้คงเดินออก ออกหากิน
ไว้เป็นแนวยาวแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ด้วยครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ยมาตรวจสอบ
เจ้าของไร่เป็นใครล่ะพี่บุญธรรมยมหาครับ
พี่บุญธรรมเขาก็ยอมรับนะว่านี่ฮะคนนี้ฮะ คนนี้นะ
เขาก็ต้องทำแนวรั้วไฟฟ้าไว้ป้องกันช้างป่าบุกเข้ามาทำลายขนุนในไร่ของเขา อืม
จริงแกก็เพิ่งมาเห็นช้างล้มเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาผ่าพิสูจน์ซากช้างป่า

แล้วแกขึงไว้ในระดับที่สูงอยู่เหมือนกันนะ

ก็คือถ้าเกิดว่าจะกันคนก็คือกันคนห้ามปีน
คือช้างบางตัวที่เรารายงานข่าวมันเหยียบไง

คืออันนี้ต้องเตือนต้องเตือนเจ้าของที่ทำแบบนี้
คือถ้าทำช้างตายท่านก็ผิด
ถ้าคนมาโดนตายท่านก็ผิด
ฉะนั้นท่านต้องแบบคือเขาแนะนำว่าให้ใช้กระแสไฟฟ้าให้แบบพอสะดุ้ง
ให้มันสะกิดสะกิดแล้ว ไปนะ เออให้แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อีกนั่นแหละนะครับว่า
มันก็อยู่ที่วิจารณญาณและดุลยพินิษฐ์ของท่าน
ที่จะที่จะทำที่จะป้องกันสวนท่านแต่ว่าถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องถูกดำเนินคดีอะ นะฮะอืม

แบบตายแบบตัวแข็งขาชี้อยู่แบบนี้ค่ะ